น้องไก๊เป็นเด็กชายอายุสักสามขวบได้
ที่แม่เขาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แล้วไปบนว่าขอให้ขายหมดแผง
เสร็จปุ๊บบนไว้ว่าถ้าเกิดขายหมดแผงจะให้ลูกแก้ผ้าวิ่งแก้บน

แม่ไปบนเอาไว้อีกว่าขอให้ถูกรางวัล
ถ้าถูกเดี๋ยวจะให้ลูกแก้ผ้าวิ่งแก้บน

จับลูกแก้ผ้าวิ่งแก้บนอีกรอบหนึ่งมันก็น่าเอ็นดู

เข้าไปไหว้เลย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพเก่าเล่าใหม่นะ

โตไป ถ้าโตแล้วสิบแปดสิบเก้าใครจะ
ติดแฮชแท็กโตไปไม่บน อืม

วิ่งจนเหงื่อออกตัวน้องเลยแหละครับ

คราวที่แล้วถ้าเกิดว่าขายหมดแผงจะให้ลูกแก้ผ้าแก้บนสามรอบ

ลำบากน้องไก่ดูดิตัวมันวับเลยทีเดียว

แม่เขาคือนางสาวสุภรัฐนะ
แม่ของน้องไก๊หรือว่าเด็กชาย

น้องกายล่อนจ้อนมีฉายาซะอย่างนั้น

แม่บอกว่าที่กลับมาแก้ผ้าแก้บนครั้งนี้เนี่ย
เพราะงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย

โดยก่อนถูกรางวัลแม่ไปบนขอไอ้ไข่

ขอให้ลูกช้างถูกรางวัลทีเถอะ
ถ้าถูกนะจะพาไกด์วิ่งแก้ผ้าแก้บนซะ

ก็จะมีการนำประทัดไปจุดให้ หนึ่งพัน นัด

อ้าว ไอ้ไข่บันดาลโชคให้อีกแล้วครับถูกรางวัลจริงๆคุณผู้ชม มาเลยจ้ะ
ก็เลยต้องไปพาลูกชายน้องไก๊ครับกลับมาแก้ผ้าแก้บนอีก
ระหว่างที่วิ่งก็มีชาวบ้านตะโกนให้กำลังใจรอบศาลเลย
เอาไกด์สู้เอาวิ่งเข้าไปอะไรแบบนี้นะนี่

บรรยากาศมันคึกคักนะคือเด็กเอ็นดู
นอกจากนี้นะฮะแม่น้องไก๊ก็ยังร่วมกับชาวบ้านอีกห้าคน
ถูกรางวัลใหญ่นำเงินรวมกัน
แล้วก็ไปลงขันจุดประทัด ห้าหมื่นห้าพัน นัด
เพื่อไปแก้บนไอ้ไข่แล้วก็จ้างหนังกลางแปลงไปฉาย

คือได้เงินกันไปเยอะกับไอ้ไข่นี้นะฮะ
ผมว่าพอออกข่าวไปนะเดี๋ยวจะมีคนไปวิ่งแบบไกด์เยอะทีเดียวนะฮะ

ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันจะขอจีบน้องไกด์ไว้ก่อน

แต่ละปีแต่ละงวดเนี่ยรับรองโตไปวิ่งเก่งแน่นอนเลย ถูกต้องครับ